ไปดูความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อคดีฆ่าโหดนะฮะ
เผาทั้งเป็นหลวงพ่อแต่พระนักบุญที่บึงกาลนะครับ
คือมีชาวบ้านเนี่ยไปพบศพหลวงพ่อมรณภาพอยู่เมื่อวานนี้
ในสำนักสงฆ์พระประเสริฐเกิดทรัพย์
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านโพนทองหมู่สามตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัย
คือสำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่กลางสวนยางพาราห่างจากบ้านชาวบ้านสักสองร้อยเมตร
ในกุฏิมีร่องรอยถูกไฟไหม้แล้วก็มีกลิ่นน้ำมันการ์ดฟุ้งกระจายไปหมดเลยนะครับ
ประตูหน้าต่างกระจกก็แตกหน้าห้องน้ำพบศพของพระสมจิตเกิดทรัพย์
หรือหลวงพ่อแตอายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ดังกล่าว แล้วก็ยังพบไม้พันผ้าเหลืองชุบน้ำมันสองอัน
ซากแกลลอนน้ำมันสองแกลลอนด้วยหลวงพ่อถูกเผาไหม้หมดเลยนะครับ
ในร่างเนี่ยนะฮะแล้วก็มรณภาพอยู่นะครับมีสมุดบัญชีเงินฝากบัตรเอทีเอ็ม
กระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับที่หน้าต่างจุดที่กระจกแตกมีหยดเลือดติดอยู่ตามฝาผนังด้านนอก
คาดว่าอาจเป็นเลือดของคนร้ายเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
หลวงพ่อแตบวชมาสามสิบสามพันศาครับเป็นพระนักบุญชอบทำเครื่องรางของขลัง
สมุนไพรแจกญาติโยมเป็นที่รักของชาวบ้านมีผู้ศรัทธาถึงขั้นซื้อที่ดินถวายสามไร่
ให้ตั้งเป็นสำนักส่งไว้คอยช่วยเหลือชาวบ้านดูฮะในห้องเนี่ยถูกเผาหมดอย่างเงี้ยนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุไปพบศพของหลวงพ่อเมื่อวานนี้คืนวันที่หกกรกฎาคมนะครับ
มีชาวบ้านเห็นรถเก๋งสีดำขับมาจอดในสำนักสงฆ์แต่ไม่ได้สนใจอะไรกัน
เพราะว่าฝนตกลงมาตลอดด้วยจนตอนเช้ามาพบศพหลวงพ่อ
สันนิษฐานว่าคนร้ายคงแอบเข้ามาตอนหลวงพ่อเนี่ยจำวัดคือหลับอยู่ทุบกระจกหน้าต่าง
ใช้น้ำมันราดเข้าไปในห้องทั้งแกลลอนเลยใช้ไม้พันผ้าเหลืองชุบน้ำมันจุดไฟโยนเข้าไปฮะ
เท่ากับว่าเผาหลวงพ่อแบบตายทั้งเป็น ปมสังหาร ก็ยังมีอยู่หลายประเด็นนะครับ
แต่ไม่นานมานี้ลูกศิษย์บอกว่ามีพระและคารวาสประมาณสามกลุ่ม
มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเงินผ้าป่าซึ่ง หลวงพ่อแตที่มรณภาพไม่เห็นด้วย
ที่เอาชื่อสำนักสงฆ์ไปพิมพ์ซองผ้าป่าเอาไปแจกจ่ายญาติโยมถึงกรุงเทพ
แต่ปรากฏว่าพอเอาเงินผ้าป่ามาที่สำนักสงฆ์เนี่ยเงินมันไม่ครบ
หรือว่ามันน้อยกว่าควรจะเป็นก็เลยทะเลาะกันไว้ในประเด็นนี้
วันนี้ที่สพโซ่พิสัยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาล
พลตมตรีที่วามบุญดำเนินเรียกประชุมชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับมีสามประเด็นหลัก
คือเรื่องขัดแย้งผลประโยชน์ภายในสำนักสงฆ์ เรื่องชู้สาวหรือเรื่องกู้ยืมเงิน
แต่เน้นหนักไปที่ประเด็นแรกคือการขัดผลประโยชน์ในสำนักสงฆ์แห่งนี้
ตอนนี้เรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วสามคน แต่ทั้งหมดยังให้การปฏิเสธ
โดยก่อนที่พระสมจิตจะมรณภาพ พบว่ามีการโต้เถียงกับลูกศิษย์
ที่เคยร่วมงานกันอย่างใกล้ชิดเรื่องผลประโยชน์ที่ทำร่วมกัน
แต่วันนี้ที่ตำรวจได้ประเด็นมาคือเรื่องทำสมุนไพรกับเครื่องลางของขลัง
มีการโต้เถียงกันแบบที่มีพยานบอกว่ารุนแรงจนถึงขั้นทำให้ลูกศิษย์คนนั้นไม่พอใจ
ถอดเครื่องยนต์รถไถนาชนิดเดินตามกลับไปที่บ้านเลยนะ
ก่อนหน้านี้เคยเอามาติดตั้งเอาไว้ให้ใช้ในการบดยาสมุนไพร
เดี๋ยวต้องรอผลประมาณหนึ่งเดือนถึงจะออกมาว่าจะตรงกับอะไรบ้างในจุดที่เกิดเหตุ
พระน้องชายต่างบรรดาของหลวงพ่อแตนะครับบอกว่าเสียใจมาก ที่พระพี่ชายมรณภาพ
เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาโผงผางเสียงดังฟังชัดแต่มีน้ำใจ
ใครป่วยใครเจ็บไม่มีเงินทองรักษาให้หมดนะครับที่ผ่านมาไม่เคยพูดอะไรให้กับน้องชายฟัง
พระน้องชายก็เลยบอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรส่วนบรรยากาศในสำนักปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
วันนี้ก็เงียบเหงาฮะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาอยู่เหมือนกัน
ก็มารอเรื่องของการรับศพของหลวงพ่อมาประกอบพิธีกันต่อแล้วก็รอความคืบหน้าของคดีกัน